เรื่องของความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วต้องเรียนรู้นะคะ
แต่นี่เสียยศหลังน้ำตาไม่คิดหนีปัดเป็นเจ้าของ

คือตอนข่าวออกมาทีแรกบอกว่าเป็นเสียบีกับเฟิร์น
ก็ไปสืบทราบมาว่าเสียยศซึ่งเป็นคุณพ่อของเสียบีนี่แหละเป็นคนออกทุนให้
ใช่ เออนี่ค่ะสุดท้ายแล้วเสียยศเนี่ย
ก็เดินทางมอบตัวกับตำรวจนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยคือก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นตำรวจสภพลูตาหลวงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ควบคุมตัวนายสมยศปั้นประสงค์อายุห้าสิบห้าปี
หรือที่เรียกกันว่าเสียยศเข้าไปที่ห้องสอบสวนเพื่อสอบปากคำ
หลังจากที่เสียยศตกเป็นผู้ต้องหาสองข้อหาคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสาหัส
และร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
จนกระทั่งนำไปสู่เหตุโศกนาฏกรรมเพลิงไหม้เมาเท่นบีผับเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตถึงสิบเก้ารายแล้วตอนนี้นะคะ

ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวเสียยศออกมาจากห้องสอบสวน

ระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะ
พยายามถามเสียยศถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณสมยศเนี่ยเสียงสะอื้นเลยนะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้คิดจะหลบหนีไปไหน
พอมีหมายจับก็ตกใจแล้วก็รีบเดินทางมามอบตัวกับตำรวจทันทีนะคะ
ทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ส่วนเรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะคะ
ก่อนทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ว่า
ผมก็รักลูกของผม เห็นว่าบอกว่าไปหา เดี๋ยวขออนุญาตคุยสั้นๆนิดนึง วันนี้เราตั้งใจเดินทางมามอบตัวเองใช่ไหมครับไม่ได้
ว่าบอกว่าไปหาหยิบยืมเงินเพื่อมาใช้ในการเยียวยาผู้เสียหายแล้ว ครับ ตรงนี้ได้มาเพิ่มเติมไหมคะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตกใจไหมครับพอรู้ว่าตนเองถูกออกหมายจับ ตกใจไงถึงรีบมาไง แต่ทั้งชีวิตไม่เคยเจอไง ครับ ครับ ทั้งชีวิตไม่เคยเจอ ผมก็รักลูกผมยังไงผมก็ต้องดิ้น ผมก็รักลูกผม ยังไงผมก็ต้องดิ้น อืม

เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากเกิดขึ้น
ท่านไม่เคยเจอลูกที่เขาตายญาติที่เขาตาย
ก็ไม่มีใครอยากเจอเหมือนกัน แบบนี้ ใช่ นะคะ
จากนั้นตำรวจเนี่ยควบคุมตัวเสียยศมาทำการตรวจค้นคฤหาสน์ที่บ้านพัก
เพื่อหาหลักฐานที่อาจจะเชื่อมโยงได้นะคะ

ก็เลยนำตัวกลับมาที่ห้องควบคุมหรือว่าห้องขังนั่นเองนะคะ
ส่วนตำรวจอีกชุดหนึ่งได้มีการร่วมสอบปากคำเสียยศ
ซึ่งแนวทางการสอบประคำเสียยศก็ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ที่ผ่านมารับรู้มาตลอดว่าลูกเปิดร้านอาหารด้วยความเป็นพ่อ
ก็คอยดูแลลูกอย่างห่างในส่วนเรื่องของค่าวัสดุก่อสร้าง
แล้วก็การเชื่อมโยงด้านการเงินยืนยันว่าอันนี้เสียยศบอกว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะคะ
มีเพียงแค่ประสานช่างรับเหมาก่อสร้างให้ลูก
เพราะกลัวว่าลูกจะถูกโกงค่าก่อสร้าง
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเสียยศเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่สัตหีบนั้น
แล้วก็มีธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจมืดต่างเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบของตำรวจยังไม่พบธุรกิจผิดกฎหมายของเสียยศนะคะ
ส่วนธุรกิจโรงฆ่าสัตว์ขออนุญาตกรมประสุทธิ์ถูกต้องนะ
มันมีก็คือประเด็นนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะจะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลพัทยาเวลาสักประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ
โดยกลุ่มญาติของคนเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตบอกว่า
เดี๋ยวจะเดินทางไปยื่นคัดค้านการประกันตัวเสียยศที่ศาลจังหวัดพัทยาด้วยค่ะ